การให้อาหารม้าเจ้าของม้าก็จะต้องรู้ใจเพราะม้าแต่ละตัวจะกินมากน้อยแตกต่างกัน
โดยส่วนใหญ่แล้วจะให้กินวันละสองมื้อ
เจ้าของมักจะบำรุงสุขภาพม้าด้วยอ้อยมัน
หั่นคลุกผสมกับข้าวเปลือกและรำช่วยให้ม้ากินอาหารได้ดี
โดยจะนำอาหารใส่ไว้ในกระบะของม้าแต่ละตัวซึ่งจะอยู่คอกละหนึ่งตัว
ป้องกันการหยอกล้อกระแทกตัวใส่กันจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บ
และบางครั้งมื้ออาหารเย็นหรือหัวค่ำเจ้าของก็จะสุมไฟหน้าคอกไล่แมลงให้ด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน